แต่ทีนี้ค่ะมาดูประเด็นนี้เพิ่มเติมกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นประเด็นที่ก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องทางคดี
เป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของทนายความ
คือคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมก็น่าจะตามข่าวอยู่แล้วนะคะ
ว่าคุณแม่ได้มีการแต่งตั้งทนายความ
ก็คือนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยเป็นทนายความของคุณแม่พนิดาศิระยุทธโยธิน

แต่งตั้งทนายตั้งแต่เมื่อสองวันก่อน
ไปพบตำรวจไปตามความคืบหน้าทางคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แต่ก็ไม่ได้เจอตำรวจเดินทางกลับไป
แล้วมาพบตำรวจครั้งที่สองอะนะคะครั้งแรกไม่ทันได้เจอ
มาพบครั้งที่สองก็มาในฐานะของทนายความ
ทนายบอกว่าคุณแม่ของคุณตังโมเห็นข่าวแล้วความดันขึ้น
ดูข่าวแต่ละข่าวโอ้โหความดันขึ้นป่วยเลยนะคะ
คุณแม่ก็เลยไม่ได้มาด้วยวันนี้ทนายความก็เลยมาเองคนเดียว
คดีความยังมีข้อสงสัยแต่ยังไม่ขอตอบหรือว่าลงรายละเอียดอะไร
ข้อสงสัยที่ว่ากลัวจะกระทบกับรูปคดี
ส่วนเรื่องของการเยียวยาขอให้เป็นเรื่องในชั้นศาล
ต่อไปนี้จะไม่พูดถึงเรื่องของเงินอีกต่อไปแล้วค่ะ
มีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยและขอบคุณทนายทุกคนที่ให้คำแนะนำ
ก็จะนำประสบการณ์มาทำคดีนี้ยืนยันว่าไม่ได้มาแก้ตัวแทนใคร
ให้ทุกคนที่ติดตามคดีมั่นใจว่าไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ
ไม่หนักใจถึงแม้ว่าจะเป็นคดีที่ท้าทาย
ไม่ได้อยากดังหรือหลายคนบอกหิวแสงอะไรแบบนี้นะคะไม่ได้หิวแสงแต่เป็นสิ่งที่ต้องการให้ความกระจ่างเพราะมันมีหลายเรื่องที่
คลุมเครือ ขอให้ไว้วางใจ ถ้าคดีอยู่ในมือจะสู้หัวชนฝา ไม่กลัวถูกคุกคาม เพราะถ้ากลัวก็คงจะไม่มาเป็นทนายความ
ทนายกฤษณะบอกแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะมีข้อสงสัยสองข้อ
เตรียมทำหนังสือขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ประสานคุณหมอพรทิพย์โรจนสุนันตอนนี้ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาค่ะ
แต่ท่านเป็นอดีตผู้มนุยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ อยากจะให้ คุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ย
ชนสูตรศพคุณตังโมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะตอนนี้ใกล้พิธีศพแล้วกลัวว่าจะชนะสูตรพลิกศพไม่ได้อีกแล้ว
เพราะว่าติดใจค่ะติดใจกรณีการ
นำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ จากตอนแรกที่ต้องไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ส่วนที่พี่ชายของคุณแตงโมก็คือคุณดายศเดชจบอะค่ะให้ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเข้ามาช่วย
ก็เป็นสิทธิ์ของพี่ชายของคุณตังโมนะคะก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกัน
ร่วมทำคดีกันได้ ก็ต้องมาดูว่าจะเข้ามาในมุมไหนยังไง เพราะว่าแม่กับพี่ชายจริงๆแล้วเขาก็ประสานกันอยู่ตลอดค่ะ ศาล
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ต้องสรุปสำนวนก่อนนะครับถ้าเกิดสรุปสำนวนเสร็จก็ส่งให้กับอัยการ
ถ้าอายการเห็นว่าสำนวนมันยังมีปัญหาอยู่ก็ต้องตีกลับมาอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าอายการเห็นว่าโอเคสำนวนมันครบแล้วก็จะส่งฟ้องศาลทางผมเองเนี่ย
ในฐานะทนายความก็จะยื่นเป็นโจทย์ร่วมพร้อมกับทำคำร้องเรียกค่าสินไหมทดแทน นะครับ
นี่คือขั้นตอนของศาลที่ถูกต้องนะครับที่คุณแม่ออกมาอาจจะมีการให้ให้คำปรึกษาหลายๆด้าน
คุณแม่ก็เลยสับสนนะครับไม่ได้มาแก้ตัวแทนคุณแม่นะครับ
จากคำให้การทั้งหมดของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยครับเรา
มีความตรงไหนที่เคลือบแคลงหรือว่ามีกระบิดเบือนบ้างฮะในความรู้สึกของเรา
นี่ครับคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นในรูปคดีจริงผมให้ความคิดเห็นตรงนี้ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าถ้าผมให้ไปคือตอนนี้เนี่ยทางผู้ถูกกล่าวหาก็ยังไม่ได้รับสารภาพอะไร
ถ้าผมไปกล่าวหาเขาเลยเนี่ยมันจะเป็นการไม่ดี
การที่เข้าไปพบคุณหมอนี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดถึงว่าจะผ่าซ้ำนะครับ
แต่จะไปดูแนวทางในการหาข้อมูลว่าแผลลักษณะแบบนี้เป็นยังไงเกิดจากอะไร
ซึ่งซึ่งไม่ไม่ได้หมายความว่าจะไปผ่าอะไรนะครับ คุณผู้ชมคะ ดูประเด็นนี้ค่ะ เพราะว่าโอ้โหเป็นข่าวใหญ่วันนี้เลย เพราะว่ามันไปพาดพิงถึงทนายตั้มด้วย คุณแม่ของคุณแตงโมติดต่อมาที่คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวี ครับ
อ่าส่งจดหมายมาให้นี่คือลายมือคุณแม่เลยนะคะลายมือคุณแม่พนิดา
เขียนด้วยลายมือตัวเองให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ข้อความลักษณะที่ว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกับคดีของลูกสาวแม่ค่ะ
เพราะคุณแม่ไม่ได้จ้างทนายตั้ม
ไม่ได้อนุญาตให้ทนายตั้มเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีของแตงโม
เพราะว่าแม่แต่งตั้งทนายกฤษณะเป็นทนายเพียงคนเดียวที่ดูแลคดี
และตำรวจทำคดีนี้ด้วยความละเอียดรอบคอบอยู่แล้ว
ท่านผู้บัญชาการก็ได้ดูแลคำแนะนำคุณแม่ตลอดอยู่แล้ว
คุณแม่ก็มั่นใจว่าตำรวจที่พื้นที่นนทบุรี ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะคะ
คุณแม่วิงวอนทนายตั้มเลยว่าอย่ามาเกี่ยวข้องกับคดีของน้องโม
ไม่ว่าจะกรณีใดเพราะคุณแม่ไม่ได้จ้างอะค่ะ

แล้วก็ลงชื่อคุณแม่นามสกุลคุณแม่เลยพนิดาสิริยุทธโยธิน

วอนว่าอย่ามายุ่งแต่ทนายตั้มก็ไปโพสต์เอาไว้เหมือนกันนะในเพจของตัวเองนะ

เราได้คุยกับคุณแม่ทางโทรศัพท์นะคะ
คุณแม่ยืนยันว่าการที่ทนายตั้มเข้ามาช่วยเรื่องคดีผ่านทางคุณดายศพี่ชายเนี่ยนะ
ทางคุณแม่กับตัวพี่ชายของคุณแตงโมไม่ได้ผิดใจอะไรกันเลยไม่ได้ทะเลาะกันด้วย
แต่ที่ลูกชายแม่ไปดึงทนายตั้มมาเกี่ยวเนี่ย
ก็ด้วยความตั้งใจในฐานะพี่ชายที่อยากจะช่วยเหลือคดีของน้องสาวแค่นั้นเลย
แม่ย้ำว่าแม่มั่นใจการทำงานของตำรวจนะ
เชื่อว่าทุกฝ่ายทำงานอย่างเต็มที่นะ
ทนายตั้มเข้ามามีบทบาทแล้วจะทำให้เจ้าหน้าที่วุ่นวาย
ไหนจะต้องเอาเรือมาตรวจกันอีกรอบทั้งที่ตรวจไปแล้ว
อีกประเด็นคือแม่ไม่มั่นใจทนายตั้ม
เพราะแม่มองว่าทนายตั้มเคยทิ้งคดีกกอก

นี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าการมาช่วยเหลือในครั้งนี้มีความจริงใจขนาดไหนกันเหรอ
เขาพูดเลยนะ แต่ษิทรานี่ไม่เอาคุณแม่เคลียร์
นี่กลายเป็นวันนี้ลูกชาย ค่ะ

อย่ามาแตะต้องตำรวจของคุณแม่ไม่ว่า
อย่างนี้คนอื่นเขาจะมองว่า
แม่กับพี่ดายศทะเลาะกันหรือเปล่า

คุณแม่บอกว่าอย่ามาช่วยเรื่องคดี

แล้วอะคุณมีสิทธิ์อะไรมาตรวจอีกคุณจะตรวจเอาอะไร
มองว่ามันอาจจะได้แบบมุมอื่นที่แตกต่างจากกัน
ตรวจรอบแรกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มีสองทีมแล้ว แล้วทำไมคุณไม่ไว้ใจผบตำรวจเหรอ เพราะตกลงเอาเอาเอาคนนอกมาเนี่ยคุณไม่ไว้ใจผบตำรวจที่
ทำงานทุ่มเททำงานให้คุณทั้งทีมเนี่ย ดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยเข้ามาก้าวก่ายคดีของเรา

ที่คุณแม่พูดถึงเงินเยียวยา
ล้านบาทในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยแล้วโอ้โหกลายเป็นประเด็นเนี่ยนะ

มันเป็นแค่เรื่องสมมุติแม่ไม่ได้รับเงินจากใครยังไม่ได้รับเงินอะไรจากใคร
ไม่ได้ตกลงกับใครด้วยซ้ำแค่คำนวณขึ้นมาเฉยไม่ได้มีเจตนาจะไปตีฆ่าลูกสาว
กับเงินตามที่กระแสสังคมโจมตีเลยค่ะ

เมื่อวานผมคุยกับคุณดายศคุณต่อย พี่ชายคุณตังโมลูกสาวของคุณ แม่พนิดาเนี่ยแหละ ค่ะ ค่ะ
บอกอยากให้โฟกัสเรื่องคดีของน้องสาวเป็นหลัก
เรื่องเงินคุณแม่ก็เหมือนที่คุณเข็มมาสอนบอกเมื่อสักครู่นี้
นี่เราก็พยายามโฟกัสเรื่องคดีนะฮะ

แต่เพราะเอิญมันมีประเด็นเรื่องที่ว่าเนี่ยทนายตั้มเข้ามาเนี่ยกับทางพี่ชายแล้วคุณแม่เขาไม่เห็นด้วย